แต่ว่าดิฉันก็ยังอยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวอยู่
เพราะว่าดิฉันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบไปเที่ยวเหมือนกัน
กลับมาจากสงขลาคุณผู้ชมค่ะไปถ่ายทำรายการมาใช่ไหม
ก็เลยเก็บอะไรดีมาฝากคุณผู้ชม
มันเป็นตลาดน้ำแห่งแรกของจังหวัดสงขลาค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปกินไปชิม
แล้วไปดูซิว่ามีอะไรให้ช็อปให้แชะให้ถ่ายรูปกันบ้าง
สำหรับตลาดน้ำที่มีชื่อว่าตลาดน้ำหนองแหแห่งแรกของสงขลาค่ะ
ตลอดข่าวเช้านี้ตลอดใกล้ที่จังหวัดสงขลาค่ะ
จุดเช็คอินของเรานั่นก็คืออำเภอหาดใหญ่นั่นเอง
เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสวิถีใต้แห่งเมืองใหญ่สองทะเล
ที่จะทำให้คุณผู้ชมต้องหลงรักอย่างแน่นอน
มาถึงอำเภอหาดใหญ่ทั้งทีต้องแวะมากราบไหว้ขอพร
ที่วัดมหัตมังคลารามหรือวัดหาดใหญ่ใน
ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวหาดใหญ่
และที่สำคัญเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับวัดหาดใหญ่ไว้ในพระราชานุเคราะห์
และทรงพระราชทานพระราชานุญาตให้อัญเชิญพระนามาภิไธยย่อ มวก.
ประดิษฐานที่หน้าบันซุ้มประตูวัดด้วย
และนี่คือพระพุทธศัยญาติขนาดใหญ่ยาว สามสิบสอง เมตร สูง สิบห้า เมตร
ขอบอกว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ติดอันดับสามของโลกเลยทีเดียวค่ะ
ใครมากราบไหว้สการะบูชาก็ขอให้โชคดีกันทั่วหน้า
อ้าวพนมมือสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ

เรามาเดินชิวกันที่ตลาดน้ำแห่งแรกของภาคใต้

ผู้คนกำลังหลั่งไหลกันมาเรื่อยเลยล่ะค่ะ
เพราะที่นี่เป็นตลาดน้ำที่ผสานวัฒนธรรมที่หลากหลาย
ทั้งไทยพุทธมุสลิมเข้าด้วยกัน
และก็ยังมีอีกหลากหลายมุมให้เลือกเดินค่ะ
เราไปดูตลาดบกกันก่อนว่าของดีของเด็ดที่นี่มีอะไรกันบ้าง

เจอแล้วล่ะค่ะข้าวยำป้าพิษ
แค่เห็นหน้าตาก็จัดว่าเด็ดแล้ว
รสชาติคงไม่ต้องบรรยายแล้วล่ะค่ะ

และก็ยังได้ประโยชน์จากผักพื้นบ้าน
ที่รวมมิตรผสมคลุกเขากัน
รับรองว่าอร่อยค่ะ
งานนี้ป้าพิษขอฝากร้านด้วยนะคะ ตลอดข่าวเช้านี้มาอุดหนุนยายนะลูกนะ
ต่อด้วยของหวานที่มีชื่อแปลกแปลกและหาทานยาก

แหมหน้าตาสมชื่อใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม

ก็ไปฟินกันต่อกับตลาดน้ำเลยค่ะ
โอ้โห ของดีของเด็ดทั้งนั้นเลย
บรรดาเหล่าพ่อค้าแม่ค้าก็น่ารัก
ยิ้มแย้มทักทายเป็นกันเอง
เพียงแค่เมนูอาหารที่เป็นเอกลักษณ์เท่านั้น
แต่วัสดุที่ใช้ใส่อาหารก็ได้มาจากธรรมชาติด้วยค่ะ
ตรงคอนเซปต์รักโลกให้คะแนนเต็มสิบไปเลย
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ขึ้นชื่อของอำเภอหาดใหญ่
จังหวัดสงขลาที่ต้องมาเยือนสักครั้งค่ะ
ได้สัมผัสบรรยากาศพื้นบ้านแบบไทยย้อนยุค
และอิ่มท้องกับอาหารพื้นบ้านภาคใต้ที่เด็ดสรติ
และก็ยังได้เรียนรู้วิถีวัฒนธรรมที่ผสานระหว่างไทยพุทธมุสลิม
ชื่นชมมนต์เสน่ห์แห่งปากใต้
อุ่นใจไปกับมิตรภาพอันน่ารักของผู้คน
บอกเลยว่าหนุกอย่างแรงนี้
ตลอดข่าวเช้านี้